ข้างหลังเร็วๆครับ อ่า ฐานนี้นะครับเป็นฐาน เพลงชาติไทยนะครับ เร็วๆครับ
อ่าให้นักเรียนทุกคนนะครับ
ลุงเสือทุกคนนะครับ ร้องเพลงชาติไทยนะ
เร็วๆครับข้างหลังครับ
แล้วอยากรู้

พก
อ่า ฐานนี้นะครับเป็นฐาน เพลงชาติไทยนะครับ เร็วๆครับเร็วๆ
อ่าให้นักเรียนทุกคนนะครับให้ลูกเสือทุกคนนะครับร้องเพลงชาติไทยนะครับ เสียงดังครับเสียงดัง
ร้องมีชาติไทยนะครับ
ยังดังครับยังดัง

โอเคเท่าไรต่าง
บ

แสงได้

เมื่อเมื่อเมื่อเมื่อ
โอ้ยเว้ยโอ้ย

เฮ้ย

เมื่อ

อ เออ
เฮ้ยเอาตายแล้วเขาจับมือไปไหนวะน่ะ นิว